ไปขอพรก็ดีเหมือนกัน จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไหม
เขาว่ากันว่าการไปขอพรหรือจะไปแก้บนหรือจะทำอะไรต่าง
การไปถวายของเนี่ยมันมีวิธีมากมายหลากหลาย

แบบนี้ได้เหรอครับการถวายเพลงแต่เป็นเพลงแบบ
โอ้
ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บเอาไปดูนี่เขา
เขามีการอะไรเนี่ยมาทำเป็นผับเป็นอะไรอย่างนี้เหรอ?

อุ้ยแล้วคือแสดงที่ไหนคะ

สารพระพิคเนตที่ห้วยขวางกรุงเทพมหานคร
ตรงนี้นี่คุ้นมากเลยเป็นจุดใหญ่เลยนะ

ถ้าพูดถึงพระพิคเนตในเมืองที่นี่แหละยอดฮิตยอดนิยม
นั่นน่ะสิครับเอามันแปลกดีเหมือนกันนะ
หลายคนที่เคยไปขอโชคขอลาบตรงนี้
เขาก็บอกว่าเอาก็สมปรารถนาก็เอาของมาแก้บนก็ว่ากันไป
เขาก็ตั้งข้อสังเกตอย่างแรกก่อนว่า ว่า

มาแก้บนหรือมาถวายเพลงเพื่อเป็นการบูชากันแน่
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าพระพิคเนธก็เป็นเทพแห่งความสำเร็จ
แล้วก็เป็นเทพด้านศิลปะการแสดง
แล้วหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตอีกว่า

นี่ไงมันก็จะมีสองแง่สองมุมแบบนี้
บางคนก็อาจจะเห็นด้วยบางคนก็อาจจะชื่นชม
หรือบางคนก็รู้สึกว่ามันเหมาะหรือเปล่ากับการเปิดเพล
แสดงเพลงที่มันอึกกระทึกคึกโครมแบบนี้
กับสถานที่ที่เหมือนกับว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมคุณ
เอาเป็นว่ายังไงล่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ทำอะไรก็แล้วแต่ความสะดวกสบายใจ